ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรี
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะ
ท่านประธานค่ะวันนี้ดิฉันจะอภิปรายในยติ
ขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่ง
โดยไม่มีการลงมติเพื่อสักถามตามข้อเท็จจริง
หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี
ถึงความล้มเหลวในการจัดการโควิด
ที่ส่งผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจค่ะ
จากสภาพการนับตั้งแต่มีโรคระบาดไวรัสโควิดเข้ามา
สู่ชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทย
ที่ต้องทนอยู่กับรัฐบาลที่บริหารจัดการไม่เป็น

ควรจะใช้เงินในการจัดหาวัคซีน

นอกจากจัดหาเงินเข้าประเทศไม่เป็นแล้ว
หรือสร้างงานให้คนไทยมีรายได้ไม่เป็นแล้ว
ท่านยังทำให้คนไทยต้องแบกรับกรรม

ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่

ในช่วงเวลาที่พี่น้องประชาชนลำบาก

จากทั้งภาษีอากรของพี่น้องประชาชน
จากการกู้เงินจำนวนเก้าล้านล้านบาท
แต่รัฐบาลกลับไม่ได้สำนึกเลยค่ะว่า
เงินเหล่านี้คือเงินของพี่น้องประชาชน
ที่จะต้องมาร่วมกันใช้คืน
ท่านได้ทิ้งภาระเหล่านี้ให้กับคนรุ่นหลัง
ที่จะต้องมารับช่วงในการแก้ไขปัญหาของประเทศ

ท่านได้สร้างประวัติศาสตร์การกู้เงินสูงสุด
ตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย

จากสถานการณ์โควิดที่มีความรุนแรง
ในช่วงไตรมาสที่สามของปี สองพันห้า
การจ้างงานได้ปรับตัวลดลง

โดยมีอัตราการว่างงานถึง สามจุดสี่ ล้านล้าน
หรือร้อยละ สองจุดสองห้า ซึ่งเป็นจุดสูงสุดในการ
ในช่วงของการมีการแพร่เชื้อโรคระบาด
แต่รัฐบาลกลับไม่มีมาตรการที่คุมเข้ม
ในการเข้าออกปิดเปิดประเทศ

รวมถึงการสั่งปิดแคมป์คนงานอย่างกระทันหัน
ทำให้คนงานเหล่านั้นตกงานในทันที

ที่ได้รับค่าจ้างทุกวันหดหาย

ค่าที่ต้องส่งลูกเรียนหนังสือ

นอกจากนั้นค่ะยังมีภาระหนี้สินที่เขาสร้างหนี้ไว้
ภาพที่สองค่ะดูดูสิคะภาพของคนที่ตกงาน
ท่านนายกรัฐมนตรีคง ไม่ได้เข้าใจถึงหัวอกคนตกงานแล้วก็ไม่มีความหวังค่ะ
จากน้ำตาที่ปนเปื้อนไปด้วยความกังวลใจว่าพวกเขาจะอยู่อย่างไร
จะมีตีชีวิตต่อเช่นไรจากสภาพที่ต้องขนของใส่รถกระบะ
มุ่งหน้ากลับบ้านต่างจังหวัดสิ้นหวัง จะหาทุนที่ไหน
เริ่มต้นอาชีพใหม่อย่างไรคำถามที่หลายคนคุ้นคิด
ถามตัวเองถามต่อรัฐบาลคำถามเหล่านี้แทบจะไม่ได้มีคำตอบจากรัฐบาลเลยค่ะ
เพราะรัฐบาลคิดเพียงแค่จ่ายเงินเยียวยาผ่านบัตรคนจน
จากสี่ล้านบาทเป็นเจ็ดจากสี่ล้านเป็นเจ็ดล้านสิบสองล้านสิบสี่ล้านบัตรคนจนทะลุไปถึงยี่สิบล้านบาท
รัฐบาลเองไม่ได้มีการสร้างแผนงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน
กลุ่มคนเหล่านี้ทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว
ท่านก็ไม่ได้ช่วยอย่างทั่วถึงและมีข้อจำกัดมากมายค่ะ
ท่านประธานคะเราจะเห็นว่าเมื่อพี่น้องประชาชนคนยากคนจนเอาสไลด์ลงค่ะ
หันหัวรถกลับบ้านอาชีพที่พี่น้องประชาชน
ที่ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่คืออะไรคะ
ชาวนาชาวสวนทำนาทำไร่ วันนี้ชาวนาชาวสวนจะไปมีความหวังอะไรคะ
ขณะที่ราคาข้าวเปลือกกิโลละห้าบาทราคาไข่
ถ้าเทียบเท่ากับราคาไข่หนึ่งฟองถูกกว่ามาม่าหนึ่งถุงซะอีกค่ะ
ขณะที่ราคายางถ้วยกิโลกิโลละประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด บาท ราคายางแผ่นไม่ถึง สี่สิบ บาท
แล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ว่าทำไมราคายางในประเทศไทยถึงถูกกว่าราคายางประเทศเพื่อนบ้าน

หรือว่าการกำหนดราคายางเหล่านี้ถูกกำหนดโดยกลุ่มห้าสอ
ที่เป็นเงาทะมึงทึงอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงเกษตรหรือเปล่าคะ
ท่านประธานคะทั้งหมดทั้งมวลที่ชาวสวนผลิตสินค้าการเกษตร
ซึ่งราคาก็ถูกแสนถูกค่ะต้นทุนการผลิตก็แพงแสนแพงค่ะ
ทั้งปุ๋ยและราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นทุกวัน พอหันกลับไปดูคอกหมู
คอกหมูหลายร้อยตัวเจออหิวาโรคระบาดหันกลับไปดูคอกวัว
คอกวัวเจอโรค lumpy skin ท่านประธานทราบไหมคะว่า
ไม่ว่าจะเป็นวัวหรือหมูหรือสวนยางที่อยู่ในสวน
สิ่งเหล่านี้เป็นสินทรัพย์ของเกษตรกรที่รอการแปลงสินทรัพย์เป็นทุน
พวกเขามีความหวังว่าเมื่อเขาเดือดร้อนในครัวเรือน
เขาจะสามารถเอาสินทรัพย์เหล่านี้มาแปลงเป็นเงิน
ที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายในครัวเรือนของพวกเขา
แต่ด้วยความไม่เป็นมืออาชีพของการบริหารจัดการและการปกปิดข้อมูล
ทั้งการจัดหาวัคซีนและการเยียวยาต่อเกษตรกร
ล้มเหลวจนทำให้ความเสียหายประเมินค่าไม่ได้
ภาษาชาวบ้านตอบว่ามองไปทางไหนก็มืดมนต์ไปหมดค่ะ
ไลด์ที่สามค่ะ มาดูอัตราการว่างงานค่ะท่านประธาน
ไม่ว่าอัตราการว่างงานหนี้สินครัวเรือนสุขภาพและการเจ็บป่วย
ฉันจะเห็นว่า ระบบอัตราการว่างงานนี้สูงถึง สามสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีแรงงานนอกระบบ
ถึง ยี่สิบจุดสี่ ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ถึง สิบเก้าจุดหก ล้านคนค่ะ สไลด์ที่สี่ค่ะ
จากการเปิดเผยของแบงก์ชาติในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตัวเลขของคนตกงานจะทะลุไปถึง หกจุดเจ็ด ล้านคน
จะเห็นว่ารายได้จากการจ้างงานจะหายไปถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านคน
หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท นั่นหมายถึงว่าในรอบของปี หกห้า รายได้จากการว่างงาน
จะหายไปทั้งสิ้น สองจุดหก ล้านล้านบาท ท่านประธานคะ
แรงงานนอกระบบที่ฉันพูดถึงเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบาง
และกลุ่มคนเหล่านี้ก็ไม่ได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารแอปพลิเคชันต่างๆที่รัฐบาลออกแอปพลิเคชันมา
ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเงินบัตรคนละครึ่ง สิ่งเหล่านี้คือปัญหาและอุปสรรคในการปิดกั้นโอกาสของกลุ่มคน
เพราะกลุ่มคนเหล่านี้นะคะส่วนมากจะเป็นคนที่มีรายได้ต่ำแล้วก็ไม่แน่นอนเพราะเป็นแรงงานนอกระบบ
เขาจะมีเฉลี่ยรายได้ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งต่ำกว่ารายได้ในระบบที่มีถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พวกเขาไม่มีสวัสดิการคุ้มครองเหมือนรัฐบาลเช่นเบิกประกันสังคมได้มีค่าคลอดบุตร
พวกเขาไม่มีเงินในบัญชีปัญหาหนี้สินชักหน้าไม่ถึงหลัง
ท่านประธานคะ ทุกวันนี้คนจนลืมตาตื่นขึ้นมาเขาจะถามตัวเองค่ะว่าวันนี้เขาจะเอาอะไรกิน
ส่วนคนรวยจะถามตัวเองว่าวันนี้เขาจะกินอะไรดี
ฉันคิดว่านายกรัฐมนตรีคงจะอยู่ในคำถามที่สองค่ะว่าวันนี้จะกินอะไรดี
เพราะท่านคงไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับความอดอยากของคนยากคนจน เพราะทุกวันนี้ท่านก็อยู่บ้านหลวงฟรี
น้ำไฟฟรี นั่งรถไปที่ไหนท่านก็ไม่ต้องควักเงินเติมน้ำมัน
เหมือนกับคนไทยทั้งประเทศค่ะท่านประธาน ท่านประธานทราบไหมคะว่า
แรงงานนอกระบบประเทศไทยมีครึ่งหนึ่งของแรงงานทั้งหมด กลุ่มคนเหล่านี้มีความเสี่ยง
เพราะส่วนใหญ่มีอายุเยอะ มีการศึกษาต่ำ แรงงานภาค แรงงานนอกระบบจึงกระจุกตัวอยู่ใน
ภาคของการเกษตรที่เป็นส่วนใหญ่ขอสไลด์แผ่นที่ห้าค่ะ
ดิฉันขึ้นแผนภูมิและสัดส่วนนี้ให้เห็นถึงแรงงานนอกระบบ
ไปจนถึงแรงงานภาคการค้าและการบริการ รวมไปถึงแรงงานภาคการเกษตร
ท่านประธานเห็นไหมคะว่ารัฐบาลจะแก้ไขความเหลื่อมล้ำนี้
อย่างไร ท่านประยุทธ์บอกว่าท่านจะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ท่านรู้ตัวไหมคะท่านได้กระชากความสุขของคนไทย
ไปตั้งแต่ท่านเข้ามาปฏิวัติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และท่านก็ยัดเยียด
ความทุกข์ยากมาให้คนไทยเกือบจะแปดปีแล้วค่ะ
ท่านควรพอหรือยังคะ คืนอำนาจมาให้ประชาชน
เพื่อเขาจะได้ตัดสินอนาคตของเขาในการเลือกตั้งค่ะ จากผลงานรัฐบาลที่ล้มเหลวขาดวิสัยทัศน์
และหัวหน้าทีมเศรษฐกิจบริหารไม่เป็น แล้วก็ไม่พยายามเข้าใจทุกปัญหาค่ะ
ทุกครั้งที่ท่านออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน สื่อมวลชนก็จะคอยตั้งคำถาม
ท่านก็โต้ตอบไม่ได้ และท่านก็โต้ตอบสื่อมวลชนได้หลาย
อารมณ์เกรี้ยวกราดชี้นิ้วด่าทอหรือไม่ก็ ประมาณว่าถามวัวตอบควาย
นอกจากนั้นท่านยังได้ทำให้ภาพลักษณ์ของคนนาที่เป็นนายกรัฐมนตรีถูกด้อยค่าจากประชาคมโลกค่ะ
สไลด์ที่หกค่ะตารางหนี้ครัวเรือนค่ะ ประเด็นสุดท้ายค่ะ
ดิฉันจะพูดถึงหนี้ครัวเรือนประเทศไทยมีประชากรทั้งสิ้นหกสิบหกล้านคน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยสี่ สี่หนึ่งร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้าคนค่ะ
นี่คือข้อมูลในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
อยู่ในอันดับที่ห้าของเอเชีย
ตอนเดือนกันยายนนะคะปีที่แล้ว
หนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่จุดสาม ล้านล้านบาท
นี่ยังไม่รวมหนี้นอกระบบอีกเป็นแสนแสนล้านนะคะ
ท่านประธานค่ะวันนี้คนไทยคลอดลูก
ลืมตาดูโลกอูแวะอูแวะออกมานี่นะคะ
จะเป็นหนี้ต่อหัวที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้า บาท
ในประเทศไทยจะมีจำนวนตัวเลขประชากร
ที่เป็นหนี้ครัวเรือนอยู่ ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือน
นั่นหมายถึงว่าหนี้ครัวเรือนได้ทะยานขึ้นไปถึง

หนึ่งครอบครัวคือพ่อแม่ลูกแค่นั้นนะคะ
จากตัวเลขที่ท่านได้เข้ามาบริหาร
และสร้างภาระหนี้สินจากการกู้ กู้ กู้
พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
อย่าคิดว่าพวกท่านไม่รับผิดชอบภาระหนี้เหล่านี้นะคะ
ท่านประยุทธ์จันโอชาได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่
อย่างเสมอภาคแล้วก็พร้อมเพียงค่ะ

ว่าเงินที่รัฐบาลเติมให้บัตรคนจน

ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและเงินของพรรคร่วมรัฐบาล แต่ขอให้คนไทยทั้งประเทศได้จดจำไว้ว่าพรรคการเมืองทุกพรรคที่ได้ร่วมสังฆกรรมกับประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยจนทั้งแผ่นดินแพงทั้งแผ่นดิน
แล้วก็อดหยากทั้งแผ่นดินค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน